ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ
ยามสบตากับอ้ายคนหล่อ

คนนี้หนูมัก

ขอบคุณค่ะ

มิน่าล่ะมีคนพาไปเลี้ยงอาหาร

เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ
เอาให้ประมาณนี้พอนะน้ำเพชรนะ
ชื่นใจมากนะคะ

เดี๋ยวทั้งสองท่านยังอยู่กับเรา

เป็นเทศกาลขึ้นปีใหม่ของคนทั่วโลกเลย ค่ะ

ตอนนี้เราถือโอกาส

ที่ติดตามเป็นกำลังใจ

เราเริ่มทำกันมาจนกระทั่งมีวันนี้ได้

ที่เป็นกำลังใจที่ติดตามชมเราก็ขอใน วาระนี้

มีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยนะครับ
มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต
มีการคิดดีทำดีกันทุกคนนะครับ

วยพรทุกท่านเลยนะครับ

ติดตามกันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา

ดูแล้วนอกจากสะท้อนใจ

ดูแล้วยังสนับสนุนกัน
โอนเงินมาบริจาคอะไรแบบนี้นะคะ

ปีหน้านี้ค่ะและทุกปีหลังจากนี้
ขอให้คุณผู้ชมมีแต่ความสุขนะคะ
มีรอยยิ้มนะคะอย่าเครียดนะคะ
แล้วก็ครอบครัวขอให้มีแต่ความรักค่ะ
เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
และที่สำคัญค่ะเป็นแฟนรายการกันไปนานๆนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ปีนี้ปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปแน่นอนครับ
ได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเปิดไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันเลยนะครับ

กับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
และวันนี้นะครับเราก็จะปิดรายการไปด้วย
การเขาเรียกว่าฟิเจอร์ริ่งระหว่างน้องมิ้วกับน้องน้ำเพชรนะครับ
จะมาร้องเพลงส่งท้ายปิดรายการของเรา
ชื่อว่าเพลงรักเธอทุกพศ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะนะครับ ครับสวัสดีครับ พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรัก เธอ เลขพศ เปลี่ยนปีเดือนเคลื่อนไป
เสมอ ใจฉันก็ยังรักเธอไม่เคยแปรเปลี่ยนตามความรักฉันมัน
เจอกันไม่ว่าปีไหน พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไป
เคลื่อนไปเหลือห้าม สอคอสอจากดวงใจก็คือฟ้างาม
มกอดฟ้าสีครามโอบเราให้มาแนบชิด
ฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆไม่มีวันหยุด
แม้แต่เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เธอมา
ก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่าง
พอสอใจฉันยังรอยังรอยังรอ
ฝันไฟ
เลขพศเปลี่ยน
ปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
ช่างพอสอนั้นเป็นไร
แต่หัวใจ
ฉันไม่เปลี่ยนตาม